ให้กับบุคลากรการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ
นักกีฬารวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เบื้องต้นก็คือกำหนดมาตรการเลื่อนการจัดกิจกรรม
การแข่งขันกีฬาต่างของกรกฐออกไปก่อน
จนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดจะดีขึ้น
หรือว่าเข้าสู่ภาวะปกตินะคะ
ก็คือมีการยกเลิกการจัดกิจกรรมกีฬาภาคฤดูร้อนประจำปี สองพันห้าร้อย
นักกีฬาที่เดินทางกลับจากการแข่งขันในต่างประเทศ
ขอความร่วมมือค่ะให้กักตัวอยู่ในที่พักอาศัยจำนวน สิบสี่ วันด้วยกัน

กรกฐก็ยินดีที่จะจัดทีมแพทย์เพื่อดูแล
จัดกรมทันประกันโรคโควิด สิบเก้า ให้กับพนักงาน
ผู้ช่วยปฏิบัติงานโครงการและก็บุคลากรของกกทด้วย
ไปปิดท้ายที่การวิ่งมาราธอน
ซึ่งเตรียมที่จะจัดการแข่งขัน สิบสามถึงสิบสี่ มิถุนายนนี้ที่ภูเก็ตนะคะ
แล้วก็เตรียมที่จะรับมือสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วย
ซึ่งฝ่ายจัดก็เพิ่มจุดคัดกรองเข้าออกทุกช่องทาง
แล้วก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
แต่ด้วยความที่การแข่งขันค่ะเป็นกิจกรรมกลางแจ้งที่จะจัดขึ้นในช่วงฤดูร้อน
ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อการแพร่ระบาด
ซึ่งรายการนี้นะคะก็เป็นรายการที่ได้รับมาตรฐานเป็นสนามมาราธอนระดับสากล